งานศพนะคะของคุณเชิดล็อกแสลงค่ะ
ตอนนี้ศพเนี่ยถึงที่บุรีรำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งนะคะก็ตามภาพข่าวที่เราได้เห็นเนี่ยค่ะคุณแม่ปืนนะคะ
ก็คุณแม่เนี่ยคือชะลาแล้วก็เสียใจมากเนี่ยคุณแม่ท่านนี้แหละค่ะ
บอกว่าก่อนตายเนี่ยลูกอยากสร้างหอระคังวัดนะคะ
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะเชิญชวนถ้าพ่อแม่พี่น้อง
หรือว่าเพื่อนศิลปินอยากทำบุญต่อ

ไปสร้างหอระคังวัดกับแม่ปืนเนี่ยแหละค่ะ